ที่แม่ออกมาบอกว่าเนี่ยเวลาจะซักผ้าขาวว่าให้แยกหน่อย

แม่สุดารัฐ

เขาเอาไปทำแบบนี้นะคะเอามาล้อเล่นกันแหละ
ดูหน้านะคะภาพที่เขาแคปมาแล้วใส่ข้อความไว้
แม่บอกกี่ครั้งแล้วเวลาซักผ้าให้แยกผ้าขาว

จริงนะคุณพิธากับคุณหญิงหน่อย

แต่คนไปคอมเมนต์แซวว่าผมหนุ่มโสดครับ
ผมปั่นรวมครับผ้าขาวผ้าสีไม่มีแยกเพราะอะไร

ใช่ฮะชุดขาวแต่ขาวคนละโทน

แล้วมันก็มีคำอธิบายด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

พอคนเห็นภาพแบบนี้แชร์กันเยอะเลยค่ะ
แล้วแน่นอนว่าเขาบอกเพจของก้าวไกลออกมารับมุกด้วยนะคะ
โพสต์บอกบ้านพ่อขาดคนซักผ้าจริงแล้วชุดโทนสีต่างกัน ครับ
เขาบอกว่าอีกภาพหนึ่งก็คือภาพนี้นะฮะ
ยิ่งขณะที่ยืนอยู่กลางพิธี
ใช่ค่ะพอไปยืนอยู่คู่กับอย่างท่านหมอชนน่าน
นะคะหัวหน้าพักเพื่อไทยแล้วก็เพื่อนสสเนี่ย
ก็เลยเห็นชัดว่าสีเสื้อสีชุดเนี่ย
ของคุณพิธาจะค่อนข้างแตกต่างกว่าคนอื่น
จะออกเหมือนครีมนิดนะ
ส่วนชุดขาวของคนอื่นจะเป็นขาวแบบสว่าง
จั๊วนะฮะใช่ค่ะทีนี้เพจก้าวไกลค่ะ

บอกว่าบ้านพ่อขาดคนซักผ้าจริงแล้วโทนสีมันต่างกัน
มันคือความขาวแบบขาวโอโม่กับขาวงาช้าง
คุณพิธาเนี่ยจะใส่เป็นตัวขาวงาช้างนั่นเอง
แต่ทีนี้อยากรู้นะเรื่องของผ้าในการตัดชุด
ใช่ค่ะเพราะว่ามีเพจห้องเสื้อ
บรอดเวย์เขาออกมาให้ความรู้เรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าผ้าแบบนี้มันคือผ้าเสิร์ชขาวงาช้าง
เป็นผ้าทอที่มีส่วนผสมของฝ้ายคอตตอนค่ะ
ในกระบวนการย้อมสีจะได้ขาวที่ดูออกมาเป็นธรรมชาติ
ที่เขาใช้ในเครื่องแบบราชการทั่วไป

แล้วก็มีการขึ้นช้างหางม้าแบบการตัดเย็บสูตร
ก็จะให้ความสบายกับคนใส่นั่นแหละแต่ยังคงรูปทรงไว้เป็นอย่าง
ดี ส่วนผ้าเสือสีขาวก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการตัดชุดปกติขาวสำหรับชุดของข้าราชการ
แต่ก็บางท่านก็ออกโทนงาช้างเหมือนกันนะ

ส่วนห้องเสื้อที่เอาข้อมูลมาให้ดูเนี่ย
ไม่ใช่ห้องเสื้อที่ตัดเสื้อให้คุณพิธานะ มาให้ความ